ไปที่อุดรธานีคุณผู้ชมใครชอบกินทุเรียนต้องติดตามข่าวนี้
แม่ค้าทุเรียนสวยมากครับ
เป็นอดีตนางงามมีมงกุฎด้วย

แต่อาชีพเหล่านั้นไม่มีเวลาให้ครอบครัว
เขาบอกว่านี่แหละใส่ชุดไทยมาฉีกทุเรียนนี่แหละ
มันโอเคแล้วไม่ห่วงสวยเลย
แม่ค้าทุเรียนสาวคนนี้คือนางสาวจิตตานันช่วยชัยธนพล
หรือว่าน้องน้ำอ้อยอายุยี่สิบเจ็ดปีคุณน้ำอ้อยแล้วกันนะ
เป็นอดีตมิสแกรนด์ยะโสธรประจำปี สองพันสิบเจ็ด ครับก็ไปตั้งแผงขายทุเรียนอยู่ริมถนน
ถนนธรรมเจดีข้างสู่สารพ่อค้าคนจีนในเขตเทศบาลอุดรธานีเออสวยนะ

น้ำอ้อยบอกว่าเรียนจบมาจากคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ก่อนที่จะมาขายทุเรียนเนี่ยนะเป็นทั้งพนักงานคลินิกเสริมความงาม
เป็นทั้งพนักงานขายรถเป็นครูอัตราจ้างเป็นพริตตี้เอ็มซีนางแบบ
แล้วก็เป็นนางงามคือมิสแกรนเยอะโสธรทำหมดทุกอย่าง
แต่เขาบอกว่าอาชีพเหล่านั้นไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย
ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่เลยก็เลยทำยังไงดีล่ะ
มาเปิดแผงขายทุเรียนซะเลยนะฮะโดยรับมาจากพ่อค้าคนกลางนะฮะ
ก็เป็นทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรีรับมาวันหนึ่งกว่าห้าสิบกิโลถึงหนึ่งร้อยกิโล
ขายเนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททีนี้แผงทุเรียนเนี่ยมีเยอะ
เธอก็มาเปิดใหม่ทำยังไงคนถึงจะสนใจคนถึงจะกิน
ก็เลยแต่งชุดไทยซะเลยเนี่ยนุ่งโจงกระเบนห่มสบาย
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ซ้ำสีเลยลูกค้าก็เริ่มเริ่มเตะตามมากขึ้น
อุดหนุนก็ไปได้ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์นะครับนะฮะ
เป็นแผงทุเรียนอยู่ที่อุดรธานีนะฮะ